ไปกันที่จังหวัดระยองนะคะพากันไปทำบุญกันหน่อยค่ะ
สำหรับงานทอดผ้าป่ากลางน้ำนะคะถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และสืบทอดกันมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วด้วยค่ะ นายวรวิทย์สุภโชคชัยนะคะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครระยองค่ะเป็นประธานนำคณะผู้บริหาร
เจ้าหน้าที่เทศบาลและประชาชนนะคะร่วมพิธีห่มผ้าแดงรอบองค์พระเจดีย์กลางน้ำ
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองค่ะซึ่งพิธีห่มผ้ากลางน้ำนี้นะคะ
จัดขึ้นทุกปีในช่วงลอยกระทงเลย สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง
ผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะกล่าวถวายผ้าห่มองค์พระเจดีย์กลางน้ำ
ก่อนที่จะเดินเวียนทักษิณาวัตรรอบองค์พระเจดีย์สามรอบด้วยกัน
แล้วก็ต่อด้วยการห่มผ้าองค์พระเจดีย์นะคะ เจดีย์กลางน้ำแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบหก นะคะ
ร้อยกว่าปีผ่านมาแล้วนะคะมีการบูรณะมาอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบัน
เพื่อที่จะอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกตกทอดแก่คนรุ่นหลังต่อไปค่ะ
และอีกหนึ่งประเพณีโบราณของชาวระยองก็คือทอดผ้าป่ากลางน้ำ
ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในไทยนะคะจัดขึ้นที่ชุมชนปากน้ำประแสอำเภอแกลงค่ะ
โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะคะ
ประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำเป็นประเพณีโบราณค่ะเนื่องจากชุมชนปากน้ำประแสส่วนใหญ่
ปลูกบ้านอยู่ริมแม่น้ำนั่นเองนะคะพอถึงเทศกาลบุญซึ่งก็คือการทอดผ้าป่า
ชาวบ้านก็จะตัดไม้มาทำเป็นพุ่มผ้าป่า จากนั้นจะทำไม้มาทำเป็นราวเล็กๆ
สำหรับทอดผ้าถวายพระสงฆ์จากนั้นนิมนต์พระสงฆ์มาชักผ้าป่าในเรือ
แล้วก็นิมนต์ไปสวดที่บ้านด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำ
เพราะว่าอาศัยอยู่ในน้ำชีวิตก็ต้องเกี่ยวกับน้ำนะคะ
นอกจากนี้นะคะภายในงานยังได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยค่ะ
โดยเป็นการรวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน
มายังปากน้ำประแส สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ
เพื่อให้ประชาชนด้วยได้น้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ครับเป็นประเพณีที่งดงามนะฮะ